ด้านหลังน่าสนใจมากคุณผู้ชมน้ำป่าซัดเรือคว่ำ
ไตติดเก๋งเรือรอดปฏิหาร
พี่จะถามว่าเรือมันจะไปหยุดตรงไหนนี่รอดเหรอ?
รอดคุณผู้ชมถ้าเห็นภาพคุณผู้ชมจะระทึกกว่านี้อีกนะ
เอาเล่าคร่าวก่อนเรือประมงพื้นบ้านลำนี้คือมันถูกน้ำซัด
เรือพลิกคว่ำแล้วหมุนแบบนี้เหมือนผลรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลเวลาเขาหมุนกงล้อ
ขนาดนั้นเลย แล้วเจ้าของเรืออยู่ในนั้นน่ะไอ้ลูกบอลมันก็หมุนเจ้าของเรือก็ถูกหมุนอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชมนึกออกไหมคะ

ไม่เป็นไรจะเตี้ยวแม่แค่นี้ พลาดไปแล้ว มันยืดจังไหนมาแล้ว พลาดไปแล้วเจ๊เอ้ย

โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายอะ โอ้ย

เหมือนดอมพูดเลยคนที่ดูคลิปนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
เอาจริงไม่น่ารอดเพราะระยะที่กระแสน้ำมันพัดเนี่ยนะ

คือดูปลายทางไม่รู้ว่าเรือจะไปติดตรงไหนได้เลย

จากคลองกุยบุรีประจวบพัดออกไปปากอ่าวพี่เบิร์ต
ที่ชี้ที่ชี้อยู่นั่นคือคนใช่ไหม

แล้วในเก๋งเรือมีเจ้าของเรือชื่อว่าคุณสมชัยอยู่ด้วย

ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงเวลาเขาหมุนกงล้อสลักรางวัลกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แล้วมีลูกบอลอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะสภาพคุณสมชัยเป็นแบบนั้นนะคะ
อยู่ในนั้นน่ะเจ๊ติ๋มภรรยาของคุณสมชายบอกว่า เออ ไม่น่ารอดไม่น่ารอด

รอดตายราวกับปฏิหาร ในนั้นติดอยู่สามชีวิตตอนแรกสองชีวิตเป็นลูกเรือกระโดด
ออกมาได้ทันก่อนที่เรือจะพลิกคว่ำส่วนคุณสมชัยเจ้าของเรือติดไปกับเรือลำนั้นอยู่ในเก๋งเรือโอ้โหชาวบ้านเอ่ยนะคะ

คุณผู้ชมดูน้ำสิคะไหลแรงไหมไหลแรงมาก
นั่นคือภรรยาของเจ้าของเรือเจ๊ติ๋มค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ทีนี้หลังจากที่กู้เรือมาได้สำเร็จรู้ไหมคะว่าทำไมคุณสมชัยถึงรอดตาย
เพราะมีเพื่อนชาวประมงเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดี
ก็เลยโยนเชือกไปให้จับ จับได้ทันอ๋อ
คุณสมชัยนั่นแหละค่ะก็มาตามเชือกนั่นแหละ ขึ้นมาได้นะคะ ครับ
หลังจากที่ขึ้นมาบนฝั่งได้แล้ว
คุณสมชัยเจ้าของเรือลำนี้ซึ่งชื่อว่าเรือโชคมินตราขนาดหกวาสองศอกเนี่ยนะ
บอกว่าก่อนที่จะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่เนี่ย
แต่ยึดไม่อยู่ประกอบกับว่ากระแสน้ำมันไหลแรง
เศษไม้มันมากระทบเรือกระแทกเรือ
ทำให้เรือเนี่ยพลิกคว่ำ โอ้โหเชือกสามเส้นเนี่ยที่ยึดไว้ก็ขาดด้วยนะคะ อืม ครับ
ก็เลยทำให้เรือลำนี้ถูกซัดไปกับกระแสน้ำคุณผู้ชม
คุณสมชัยบอกว่าตลอดชีวิตการทำประมงมาสี่สิบปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ระทึกแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
เครื่องมือในการทำมาหากินเนี่ยเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ โอ้โห

เนี่ยคุณสมชัยแล้วมือซ้ายของเขาเจ็บก่อนด้วย
เฝือกก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้

พลาดไปแล้วเจ๊เอ้ย มันยืดยังไงมาแล้ว
ทีนี้โคนไม้ก็กิ่งไม้มันลอยมาเปะ
พอเป๊ะแล้วทีนี้ เรือก็เอียงเชือกมาถึงได้ขาด
ก็ไม่รอดแล้วก็อีกครึ่งนาทีก็ตายแล้ว
เพราะว่ามันมุดใต้ท้องเรือไปตลอดไม่โผล่ขึ้นมา

เสียหายหมดทั้งลำเลยไหม หมดมัน
มันเหลือแต่ตัวเรือพวกอุปกรณ์อะไรมันหมดเลย

คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะสภาพเก๋งเรือที่มันพังจากกระแสน้ำที่พัด
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เรือสองลำนี่
เก๋งเรือไปแล้วไม่มีแล้วค่ะ
เหลือแต่ตัวโครงเรือนี่ นี่สภาพหลังเกิดเหตุนะคะ โอ้โห
จะใช้งานได้ไหมเนี่ย โอ้ยเสียหายหนักเลยนะคะ
จะบอกว่าเหตุการณ์นี้เสียหายหนักสำหรับเรือสองลำ
ประเมินไม่ได้เลยนะว่าค่าซ่อมเนี่ยจะเท่าไหร่
แล้วก็มีเรือเสียหายปานกลางอีกหกลำด้วยกัน
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยต้องฟังคำเตือนจากทางการนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศนี้ไว้ใจไม่ได้เลยอะ